ถ้ากระท่อมผ่านความร้อนเยอะเกินหนึ่งร้อยห้าสิบองศาเนี่ย
กระท่อมจะไม่มีสารเมาอยู่
ถ้าเอากระท่อมไปชุบแป้งทอดเนี่ย

แต่ถ้าเป็นการรูดก้านเนี่ย หนึ่งใบก็เมาได้ครับ
กระท่อมเนี่ยก่อนที่จะมาเป็นยาเสพติดเมื่อก่อน

คนก็ต้องหันมาหาพืชอย่างอื่นที่ทดแทนฝิ่น

ก็เอากระท่อมเนี่ยมาเป็นยาเสพติดประเภทห้า
เป็นเวลาระยะเวลาถึง สี่สิบเอ็ด ปีนะครับที่รัฐ จำกัดไว้นะครับ
หลังจากการปลดล็อกของกฎหมายนะครับ
กระท่อมเอามาทำอะไรได้บ้างนะครับ
ก็สามารถซื้อขายกันเสรี
เอามาทำอาหาร
เอามาทำยารักษาโรคได้
แต่ว่าถ้าเอากระท่อมมาผสมยาแก้ไอ

เอามาผสมสารเสพติดอื่นๆเนี่ยจะผิดกฎหมาย
ถ้าเอากระท่อม มาทำเป็นเครื่องดื่มนะครับ

เอามาดูแลเอามาใช้ในครัวเรือนสามารถทำได้
เขายังจำกัดในการนำเข้าพืชกระท่อมนะครับ

แล้วก็ยังมีการจำกัดการใช้
ของคนที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปี
แล้วก็สตรีมีครรภ์

จะมีรสชาติ ฝาดขมนะครับ

ก็คือเป็นตัวใบฝรั่งนะครับ
เขาจะไม่นำไป ประกอบอาหาร
เพราะว่าถ้าไปประกอบอาหารแล้วเนี่ย

เอากระท่อมมาชุบแป้งทอด

ก็คือกินสิบใบก็ไม่เมานะครับ
แล้วก็ถ้าเราเอากระท่อมมา ต้มนะครับ
ซึ่งใส่โค้กใส่บ๊วย
เคี่ยวเวลานานประมาณสัก เจ็ดแปด ชั่วโมงเนี่ย
สารออกฤทธิ์จากใบกระท่อม
จะออกแค่ประมาณ สามถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ถ้า เราเอากระท่อมเนี่ยไปผสมกับ
น้ำผึ้งมะนาวหรือยาคูพวกนี้เนี่ย

มันจะทำให้อ่าฤทธิ์ของกระท่อมเนี่ยเมาเร็วขึ้น
ทำให้ออกฤทธิ์ถึง แปดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ตัวกระท่อมเนี่ยในในความคิดผมเนี่ยเราถือว่าเป็นสมุนไพรไม่ได้เป็นยาเสพติดเพราะว่าชาวบ้านนำมารักษาโรค
ในตัวกระท่อมนะครับ จะมีสารหลักๆก็คือไมตราไจนีนแล้วก็เซเว่นไฮดรอกซี
ในตัว เซเว่นไฮดรอกซีเนี่ยจะระงับการปวดเราจะเอามาทดแทนมอร์ฟีนได้โดยใช้วิธีการสกัด
นะครับในตัวของสมุนไพรเอามาทำเป็นบดผงแก้ท้องเสียเบาหวานความดันไขมัน
ถ้าเรากินใบสดมันจะมีรสชาติขมฝาดแล้วก็จะมีฤทธิ์เมา
วิธีการกินใบสดนะครับจะต้องรูดก้าน
ถ้ากินไปในระยะเวลานาน
ตัวก้านเนี่ยผู้ที่กินจำนวนเยอะเนี่ยจะมีผลกระทบกับร่างกาย
ก็คือไปสะสมในกระเพาะแล้วจะเกิดอาการถุงท่อมนะ
ซึ่งทางสัปเหร่อในหมู่บ้านเวลาเผาไปแล้ว
ครับสัปเหร่อเขาบอกว่าจะมีก้อนกระท่อม ที่ ไฟ เผาไม่ไม่ไม่ไม่ติดนะครับ ค้างอยู่
ก็จะทำให้ทนแดดทนฝนในการทำงาน
ถ้าเมื่อเจอฝนในบางท่านนะครับอาจจะกลัวฝน
แต่ว่าในทางกลับกันก็คือเขาจะทนแดด
ในคนที่ใช้ใบกระท่อมนะครับ สาเหตุที่ตัวดำคล้ำนะครับ เกิดจากอะไรนะครั
ก็คือเกิดจาก การที่เคี้ยวใบกระท่อมแล้วสู้งาน แล้วก็ออกไปตากแดด
ตัวกระท่อมเนี่ยไม่ได้มีปฏิกิริยาในการทำให้เซลล์ผิวเราดำนะครับ
ตัวอาการของผู้ติด
กระท่อมนะครับผู้ที่ใช้จำนวนเยอะแล้วเวลานานแล้ว
จะมาหยุดการใช้กระท่อมเนี่ยจะเกิดอาการปวดเมื่อย
อาจจะครั่นเนื้อครั่นตัว อาจจะมีอาการตัวสั่น หัวใจสั่น
จะไม่มีผลเสียต่อผู้คนรอบข้าง
เพราะว่ามันไม่ได้กดประสาทมากเหมือนยาเสพติดชนิดอื่น
ไม่เกิดอาการคุ้มคลั่งไปทำร้ายผู้อื่น
อันนี้เป็น ลูกกระท่อมนะครับหนึ่งลูกเนี่ยสามารถเพาะได้ถึง หนึ่งพัน เมล็ด
อันนี้นะครับ อันนี้เป็นเกสรเป็นเม็ดกระท่อม
นะครับ การงอกของเมล็ดกระท่อมนะครับ หกถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่อายุของเมล็ดกระท่อม
และความสมบูรณ์ของเมล็ดกระท่อม
การเพาะกระท่อมเราจะต้องวัดค่า พี เอช ในการปลูกกระท่อม

จะทำให้พืชกระท่อมเนี่ยเจริญเติบโตแล้วการหาอาหารจะ ดี
ถ้า พี เอช เป็นกรดนะครับจะทำให้พืชชะงักการเจริญเติบโต
แล้วก็พืชกระท่อมจะเหลือง
ในตัวกระท่อมเองเนี่ยต้องการค่าธาตุอาหารที่สูงมาก
เพราะว่ากระท่อมเนี่ยเป็นพืชที่โตไว
สายพันธุ์ที่ถ้าเป็นคนที่กินเคี้ยวนะครับ

หรือว่าเป็นพันธุ์ก้านแดงที่เมาน้อย

พันธุ์ก้านแดงและพันธุ์หางกั้งเนี่ย
เป็นพันธุ์ที่มีสารเยอะนะครับเหมาะกับในเชิงอุตสาหกรรม
พอหว่านเสร็จแล้วเนี่ย เราให้น้ำเป็นละอองฝอย ทุกวัน
กระท่อมจะเริ่มงอกเนี่ย สี่ถึงห้า วัน
เราจะเลี้ยงต้นกระท่อมไว้ในถาดเพาะกล้านะครับ หนึ่งถึงสอง เดือน
ให้ต้นกระท่อมเนี่ยเจริญเติบโตแข็งแรงได้ดี
แล้วก็เราจะทำการเอาจากถาดเพาะกล้านะครับ
เอามาใส่ถุงเราจะเลี้ยงไว้ระยะที่เอาไปปลูกได้เนี่ย
แล้วจะทำให้การเจริญเติบโตของพืช

ซึ่งผู้ซื้อเนี่ยจะต้องดูว่ารากเนี่ยได้เดินในถุงดีหรือเปล่า
เพราะว่าการขนส่งของต้นกระท่อมเนี่ย
ถ้ารากไม่เดินเต็มที่เนี่ยอาจจะเกิดความเสียหาย
ในการขนส่งและจะแสดงอาการแล้วก็ชะงักการเจริญเติบโต
อนาคตของกระท่อมนะครับคิดว่ามีความต้องการของตลาดสูงอยู่
ยุโรปอเมริกาหรือต่างประเทศเนี่ยเขามีการนำเข้ากระท่อมปีหนึ่งก็เป็นหลักพันตัน
ความเพียงพอของของกระท่อมในประเทศไทยนะครับ
ณตอนนี้ยังไม่เพียงพอเพราะว่าเราเพิ่งปลดล็อก มา
เราจะต้องใช้เวลา สามถึงห้า ปี กระท่อมอาจจะเพียงพอต่อความต้องการของตลาดทั่วโลก
ศูนย์เรียนรู้ที่นี่เนี่ยจะให้ความรู้รอบด้านเกี่ยวกับกระท่อมแบบครบวงจรนะคร
มาที่นี่คุณรู้ ทุกขบวนการ
แล้วก็เป็นการ สร้างความมั่นใจ ว่าคุณมาที่นี่คุณจะได้ครบทุกข
บวนการ